คุณผู้ชมครับส่วนเหตุการณ์นี้ไปดูกันหน่อยว่าไม่รู้ว่าปมเหตุเกิดจากอะไร
ชาวบ้านกำลังล่าตัวเนี่ยครับ เอาหินไปคว่างปลาใส่รถของชาวบ้าน
บางคันรถพังบางคันฮะคนขับเนี่ยคือดั้งเกือบหักอะ
และนี่คือหลักฐานสำคัญช่วยกันดูหน่อยครับเผื่อใครเจอเบาะแสรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับน้อง ชมพู่อืม
นี่คือผู้ก่อเหตุแล้วเห็นไหมไอ้ก้อนดำที่ลอยอยู่กลางจอนั่นน่ะ

ปิดบังใบหน้าซะด้วยเห็นแค่ลูกตาครับ ใส่หมวกไหมพรมปิดบังอำพรางใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ ค่ะ
สีดำคันนี้ยังไม่รู้ทะเบียนอะไรนะตอนนี้นะฮะเผื่อใครมีเบาะแสแจ้งหน่อยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอ่างทองครับเนี่ยปาก้อนหินและหลักฐานชัดเลยคือปาเสร็จปั๊บ
ก้อนหินกำลังลอยไปแล้วไปตกใส่รถของชาวบ้าน วันเดียวกันรถสองคันพังเสียหายนะครับ ค่ะ
ไล่ทีละคันคันแรกครับเป็นรถของนายพยับอายุห้าสิบหกชาวสิงห์บุรี
ขับผ่านถนนโพทองแสวงหาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนี่คือรถของเขา
คุณเห็นรอยบุบไหมซูมใกล้ใกล้นี่ฮะยุบลงไปแบบนี้เลย โอ้โห
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
นี่รถของผู้เสียหายคนแรก และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวบ้านเจอแบบนี้
ที่มีคนมือบอลมาปลาหินย้อนกลับไปนี่อีกคันหนึ่งครับ
แต่คันนี้หนักหน่อยกระจกข้างหน้าเนี่ยแตกเป็นรูโบเลย
แล้วหินมันร่วงเข้าไปข้างในครับแรงกระแทกไปโดนจมูกของคนขับเป็นผู้หญิง
นี่จมูกแตกแบบนี้ฮะ บาดเจ็บสาหัสเลยอะ
คุณนันทิยาอายุ สามสิบห้า ขับรถคันสีแดงแบบนี้มาครับนี่นะฮะ
ขับมาจากอายุทยามุ่งหน้าจะกลับบ้านที่แสวงหา
ระหว่างทางนั่นแหละฮะโชคไม่ดีไปเจอคนร้าย
แล้วมันปลาหินสวนมาโป้งเข้าให้ครับ ทะลุกระจกโดนเข้าที่หน้าของเธอเต็มๆเลยอะ
คิ้วแตกจมูกแตกเลือดอาบครับโอ้ยสงสารเลยคุณดูสิ
เลือดชุ่มไปที่เสื้อเลยเสื้อสีขาวอีกต่างหาก อืมค่ะ
แล้วต้องประคบตลอดเวลาเนี่ยเลือดไม่หยุดเลยฮะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล คือโชคดีที่ไม่โดนลูกตา
ถูกต้องครับ แต่นี่ก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะเนี่ยนะ อีกนิดนึงเลยนะ
ใกล้เคียงเพื่อล่าตัวคนร้ายดูภาพคนร้ายอีกสักครั้ง
เผื่อใครมีเบาะแสแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
เพราะวันเดียวมันอุกอาจมากก่อเหตุสองครั้งเลย

รถสองคันที่พังเสียหายและคนเจ็บอีกหนึ่งคน
ใครเคยเจอคนหน้าตาประมาณนี้รูปร่างประมาณนี้
แจ้งเบาะแสไปได้ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองครับ
เบื้องต้นประสานไปได้เลยสภโพทอง
หรือโรงพักในท้องที่เบื้องสันนิษฐานว่าคนก่อเหตุมันน่าจะคึกขนอง
คุณดูหินสินี่ค่ะคุณผู้ชมน้องชมพู่
มีเลือดแบบคนเจ็บติดอยู่แล้วก้อนใหญ่มากเลยอะ
โอ้โหนี่ปลาใส่คนอื่นไม่คิดว่าเขาจะเจ็บ

ถ้าโดนเองจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย ขอให้จับให้ได้โดยเร็วครับนั่นน่ะสิคะ

จังหวัดอ่างทองแก๊งปลาหินเริ่มระบาดกันแล้ว